เกิดเหตุการณ์ระทึกเกิดเหตุไฟไหม้
ชุมชนหลังวัดนวลนรดิตนะฮะ
แถวทางด้านของบางกอกใหญ่กรุงเทพโอ้โห

มีคนถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุการณ์เอาไปได้ด้วยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเพลิงมันโหมไหม้แบบนี้แล้วส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ชุมชนหลังวัดเขาปลูกติดติดติดติดกันนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเพลิงไหม้ชุมชนหลังวัดนวลนรดิศนะฮะในซอยเพชรเกษม สิบเก้า
แขวงวัดท่าพระบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครดูโอ้โหมันไหม้ขนาดนี้นะนะครับน่ากลัวมาก
เมื่อเจ้าตัวที่ไปถึงเนี่ยเพลิงกำลังโหมไหม้ชุมชนอย่างแรงแสงเพลิงแดงลุกชนสูงเข้าตึกสามชั้นนี่ครับนะฮะแล้วก็จะลามไปถึงโรงเรียนวัดนวรรณรดิตอยู่แล้วนะฮะเนี่ยติดกันเลยครับโรงเรียนนะฮะเจ้าตัวที่พยายามเข้าไปฉีดน้ำจากเพลิงแต่ว่าในชุมชนมันมีบ้านเก่าซึ่งเป็นบ้านไม้ปลูกติดติด
สุดท้ายต้องหนีออกมานะฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบมีบ้านเสียหายมากกว่ายี่สิบห้าหลังคาเรือนครับรวมทั้งบ้านไม้อายุเก่าแก่เกือบร้อยปีถูกเพลิงไหม้วอดไปด้วยครับส่วนบ้านต้นเพลิงนั้นเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นเลขที่หนึ่งสามสี่นะฮะซึ่งบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะ มันถูกทิ้งร้างมานานครับขณะเกิดเหตุก็ไม่มีคนอยู่ในบ้านแต่มันมีเพลิงลุกไหม้มาจากในบ้านแล้วลามไปที่อื่น ค่ะ
นะฮะก็คาดว่ามันน่าจะสายไฟมันเก่าหรือเปล่า มันไม่มีคนอยู่มันอาจจะเกิดลัดวงจรขึ้นมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่เหตุการณ์นี้นะมันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเพราะอะไร บ้านหลังหนึ่งมีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีอยู่บ้านคนเดียวชื่อว่าคุณยายประภัยพันธ์บุญยชีระบอกว่าตอนนั้นน่ะเนี่ย ค่ะ
ก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

เดี๋ยวก็จะมีการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นกันต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรง อืม
หลังคาเรือนใช่ค่ะ